ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่เชียงใหม่นะคะมีผู้ชายคนนึงวัยสามสิบกว่า
เขามาร้องขอความเป็นธรรมค่ะบอกว่าถูกตำรวจระดับสารวัตรเลยนะคะ
ยิงใส่จนเขาได้รับบาดเจ็บกลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้ากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
คือที่บ้านของเขาจัดงานกันอยู่ช่วงกลางคืนแล้วแหละตำรวจคนนี้เนี่ยบ้านอยู่ใกล้ใกล้กันนะคะ
แล้วก็ออกมาบอกว่าเออเนี่ยระวังนะเคอร์ฟิลล์ แต่เขาก็เอ๊ะเคอร์ฟิลมันเลิกไปตั้งนานแล้วนี่ ครับ
ฟิลล์อะไรตำรวจคนนี้ก็ไม่ฟังนะคะก็ยิงปืนใส่เลยอะยิงปืนใส่ทั้งสองรอบ
นี่ค่ะจนเขาได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะนายวีรพันธ์จันแก้วอายุสามสิบแปดปีเนี่ยค่ะ
คนเจ็บยังอยู่โรงพยาบาลเลยนะคะถูกตำรวจยิงเข้าที่ท้องด้านซ้ายหนึ่งแผล
หัวกระสุนทะลุหลังยังต้องอยู่โรงพยาบาลรักษาอาการต่อเพราะแผลยังไม่แห้ง
อืมนายวีรพันธ์บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบแปดมิถุนายน
กำลังจัดเตรียมงานพิธีไหว้ครูศิลปะบวงสวงบูชาครูประจำปี
ก็คือครูศักยันต์นะคะก็มีญาติมีเพื่อนมากันสักประมาณหกคน
ช่วงห้าทุ่มตำรวจคนนี้เป็นเพื่อนบ้านบ้านอยู่เยื้องกัน
เดินมาต่อว่าเขาที่หน้าบ้านว่าทำอะไรกัน
จะมาจับเขาได้ยังไงเขาทำกิจกรรมกันในบ้าน
ไม่ได้เสียงดังก็เถียงกันอยู่แบบนั้นค่ะ
สักพักหนึ่งแม่กับเพื่อนก็มาช่วยห้ามไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวาย
ตำรวจนายนี้ถึงขั้นชักปืนยิงใส่เลยนะคะ
ยิงใส่สองนัดนัดแรกไม่โดนเพราะแม่ไปปัดเอาไว้
แต่นัดที่สองเนี่ยโดนโดนเต็มเข้าท้องด้านซ้าย
กระสุนทะลุออกหลังนอนจมกองเลือดเลยค่ะ
แล้วกระสุนก็ไปถูกนิ้วก้อยของเพื่อนอีกคนนึงได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
ญาติญาติก็โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ถัดไปก็คือสิบเก้ามิถุนายนตอนเช้าตำรวจคนนี้ไปมอบตัว
แต่พอมอบตัวเสร็จแล้วเรื่องมันเงียบอะค่ะ
ผู้เสียหายเขาเลยกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ เขาเห็นว่าผมเดินออกมาปุ๊บเขานึกว่าผมมีอาวุธหรืออะไรไม่รู้นะ เขาก็ เห็นได้ก็ คว้าปืนเอ้จับปืนได้ก็ยิง แต่ดีว่านัดแรกคือแม่ผมเอามือ ไปปัด มันเลยเฉ แล้วนัดที่สองถึงมาโดนที่ผมแต่ถ้ากลัวก็คือคดีไม่คืบหนึ่งแล้วก็กลัว
ว่าเขาจะเอาสิ่งผิดกฎหมายหรืออะไรมาโยนไว้ที่บ้านหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เพราะบ้านผมไม่มีรั้ว ไม่มีล้อล้อมรอบขอบชิดไม่มีประตูบ้านด้วยซ้ำไป
แล้วก็ แล้วทุกวันนี้ก็ แม่ก็อยู่บ้าน
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุค่ะ
ก็ไปเจอเสื้อเปื้อนเลือดแขวนอยู่ที่บ้านนะคะ

ขาดเป็นรอยรูกระสุนทะลุอะค่ะ
ที่บ้านก็มีใบตองดอกไม้ผลไม้กล้วยอ้อย
คือเขาเตรียมเอาไว้จะทำพิธีไหว้ครู
คือพิธีไหว้ครู สิบเก้าถึงยี่สิบ มิถุนายน
แต่ว่ามันเกิดเรื่องซะก่อนไงคะเกิดเรื่องสิบแปดมิถุนายน

เพื่อนบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าตำรวจคนนี้ระดับสารวัตรเนี่ยนะ
พอก่อเหตุยิงนายวิรพันธ์เสร็จ
ช่วงตีสองไปนั่งดื่มเหล้าต่อ

พอไปแจ้งความเรื่องมันก็เงียบ

มาแต่ก็ไม่เชิงว่าไม่ได้สติอะไรครับ
แกก็เดินมาก็ว่าว่าพวกผม

มาสั่งสอนเพราะแม่แม่คนเจ็บไม่เคยสั่งไม่เคยสอนอย่างนี้ครับ
เรื่องตั้งแต่หกเดือนที่แล้วครับ
ที่ว่าหมาแกเห่าแล้วแกเตะหมา

เห่าเสียงดังแล้วก็รบกวนเขา
แล้วแกก็ท้าคนเจ็บเนี่ยออกไป
สี่คนเอามีดไปโดนหลังแกแล้วก็

แล้วก็ถอนคดีถอนอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
จับมือคุยกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
แล้วก็มาคืนนั้นแกก็มาอีกครับ
เวลาเมาก็ชักปืนยิงเนี่ย แบบไม่มีเหตุผลใครก็ไม่กล้าไปยุ่ง
สองฝั่งนะคะก็อยากจะฟังความจากฝั่งตำรวจนายนี้ด้วย
ทีมข่าวก็ไปบ้านของตำรวจนายนี้นะคะไม่อยู่บ้านค่ะ
มีแม่อยู่แล้วก็มีญาติอยู่แม่ของตำรวจนายนี้เนี่ยบอกว่า
ตำรวจไม่ได้ตั้งใจจะยิงที่ยิงเพราะว่าอีกฝ่ายถือมีดมาจะมาแทงก่อน
ที่ยิงเป็นการยิงป้องกันตัว ส่วนเหตุก่อนหน้านี้นายวีรพันธ์
เคยใช้มีดทำร้ายตำรวจนายนี้มาก่อนแล้ว
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ติดใจเอาเรื่องอะไรส่วนประเด็นที่ว่าโอ้โห
เป็นตำรวจมีอิทธิพลมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ
แม่บอกว่าไม่จริงรับไม่ได้เลยนะ
ใครมาพูดอะไรแบบนี้ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรทั้งนั้น
นายนี้แล้วนะคะไม่ได้ปล่อยประละเลยนะคะ
ถึงแม้ว่าผู้ก่อเหตุจะเป็นตำรวจด้วยกันก็ตาม
ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือในที่ชุมชนโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยตำรวจนายนี้เขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ใช้ตำแหน่งของตัวเองอะค่ะตำแหน่งรองผู้กำกับการสืบสวนกองกำกับการสืบสวน
สอบสวนภูทรจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ใช้หลักทรัพย์ห้าแสนบาทประกันตัวออกไป
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปนะคะที่ตำรวจนายนี้นะคะเพื่อให้ชี้แจงข้อเท็จจริง
แต่ว่าเจ้าตัวโอนสายไปให้ทนายความคุยค่ะบอกว่าไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไร
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในอาการเครียดยังจับต้นชนปลายไม่ถูก
ส่วนประเด็นที่ทางผู้เสียหายกล่าวอ้างเขาปฏิเสธหมดนะคะ
ตำรวจนายนี้บอกไม่จริงเดี๋ยวจะออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งค่ะ